คุณผู้ชมคะคำว่ายิงกันสนั่นป่า
เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้แหละเจ้าหน้าที่เขาออกลาดตระเวนไง

ถือปืนอยู่ตรวจตามแนวชายแดนใช่ไหมแล้วไปเจอไอ้พวกแก๊งค้ายา
เจ้าหน้าที่เขาจะขอตรวจค้นแหละ

รัวแบบขึ้นนับไม่ทันว่ากี่ปืนปืน
เสียงปืนดังกี่นัดนะคะคุณผู้ชม
นี่ทหารพรานแล้วก็ทหารกองกำลังผาเมือง

เป็นคารวาลลักลอบขนยา

ชายแดนเลยไทยเมียนมาค่ะที่บ้านหนองป่ากล้วย
ที่ตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
คือเหตุการณ์คุณผู้ชมจริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตี๓
แล้วลากยาวมา หกเจ็ด ชั่วโมงอะนะคะ
เป็นคืนรอยต่อวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์
คือเขาก็ไปตรวจลาดตะเวนตามแนวชายแดนใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ทหารเขาก็ไปเห็นแหละว่ากลุ่มพวกนี้แบกสัมภาระมา
แล้วมีกองกำลังคุ้มกันแล้วมีอาวุธครบมือเดินมา
ตรงช่องทางที่ทหารเฝ้าระวังอยู่
ทหารอะเขาก็เลยขอตรวจไงคะทีนี้พอจังหวะที่ทหารบอกว่า

พวกนั้นไม่ตอบไม่ตอบแต่ว่าสาดกระสุนใส่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องยิงตอบโต้โอ้โหนี่ปะทะกันสามระลอกนะ
กินเวลาก็คือตั้งแต่กลางดึกจนมาถึงเช้าอะค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ชำนาญภูมิประเทศมากกว่าไง
พวกป่าพวกเขาแบบนี้ก็หลบหนีไปได้แต่นี่ขนาดบางส่วนหลบหนีไปได้นะ
ตอนเจ้าหน้าที่เขาไปไปเคลียร์พื้นที่ ปรากฏว่าพวกแก๊งค้ายา
โดนวิสามันเสียชีวิตไปหกศพนะคะพอไปตรวจดูนะ
ในจุดตรงนั้นก็เจอพวกกระเป๋าเป้ตกกระจายเกลื่อนอยู่ค่ะ
เจอตั้งสิบเก้าใบเนี่ยเปิดกระเป๋าออกดูหน่อยว่าในกระเป๋าเป้เจออะไร
ยาเค เอามานับรวมกันเลยเปิดมาทั้งสิบเก้าใบเอามาตั้งตั้งตั้ง
นับดูสามร้อยกว่ากิโลกรัมค่ะก็คิดว่าพวกเนี้ย
เดี๋ยวจะส่งไปยังประเทศที่สามมูลค่ามันจะดีดขึ้นไป
มากกว่าห้าร้อยสี่สิบล้านบาทนะคะและเจ้าหน้าที่อะ
เขาก็ยึดพวกปืนลูกซองที่ตกอยู่ได้สามกระบอก มีซองลูกกระสุนปืนอากาศหนึ่งซอง
มือถือสี่เครื่องก็ส่งให้กับพนักงานสอบสวนที่สพฝัง
จังหวัดเชียงใหม่ต่อไปด้วย หลังจากนี้เดี๋ยวขยายผลนะคะครับ